หกนาฬิกาเก้านาทีนะครับมาดูเรื่องราวดราม่าของคุณบินบรรลือฤทธิ์เท้าความก่อน ครับ
ก่อนหน้านี้มีโพสต์คลิปออกมาใช่ไหม ค่ะ
บอกประมาณว่าถ้าเจอเด็กชูสามนิ้วที่ไหน
ที่คุณบินบอกตอนหลังว่าเป็นการไปตีความเข้าใจผิดนะ
จะตบจะ ตบเด็ก อืม ครับ ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็มีคลิปไลฟ์ออกมาว่าลา
พี่บินลาออกจากมูลนิธิร่วมกระตันอยู่ ครับ
ล่าสุดนะครับที่บอกว่าจะไปชุมนุมกัน
จะไปรวมตัวแสดงพลังกันที่วัดพระแก้วหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย

คือบอกว่าขอโทษที่พูดแรงไป
แล้วก็พูดแรงจนถูกคนเอาไปบิดเบือนจนทัวร์ลง

ถ้าเจอเด็กชูสามนิ้วที่ไหนจะไม่ทำอะไร
แต่จะให้เวรกรรมเนี่ย ตามจัดการเอง
ไปดูคลิปกันครับ น้องจะชูสามนิ้วเพื่ออนาคตของน้องเพื่อจะไล่รัฐบาล เพื่อจะปฏิรูปเรื่องรัฐธรรมนูญนู่นนี่นั่น ขอต้องร้องนะน้องทำไปเลย นะครับพี่สนับสนุน
ผมผมยอมรับว่าผมผิดนะครับ
ผมผิดว่าด้วยความโมโหที่พูดออกไปว่าผมจะตบเนี่ย

แล้วต่อไปนี้ผมพยายามจะตั้งสติ
ถ้าผมเห็นคนแบบนี้
หรือใครที่ทำกับองค์พระมหา

ผมรู้ว่าผมปล่อยให้เป็นเวรกรรม
หรือว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ
ผมจะไม่ไปยุ่งไปอะไรทั้งนั้น
ผมขอก้าวเดินตามที่ผมตั้งใจคือ
รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์
เราไม่ได้ฝักไฟการเมือง
เราไม่ได้ฝักใฝ่สีใดสีหนึ่ง
ผมต้องการให้สีเหลืองเป็นสีที่บริสุทธิ์
สำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์
นี่เป็นบางช่วงบางตอนของคลิปล่าสุดนะครับ
ของคุณบินบรรลือฤทธิ์ที่มีการถ่ายทอดสดนะฮะนะครับ
ก็แชร์ลงโลกออนไลน์เมื่อวานนี้ความยาวเต็มๆจริงๆมันเจ็ดนาทีครับ
ทั้งหมดเป็นการชี้แจงหลังจากทัวร์ลงครับ
ถูกชาวเน็ตพากันรุมวิพากษ์วิจารณ์
กรณีที่จะไปตบเด็กชูสามนิ้ว
แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณบินจะมาอธิบายไปรอบนึงแล้วก็ตาม
โดยการไลฟ์ครั้งล่าสุดนี้คุณบินยอมรับว่าผิดเอง

ทำให้บางคนนำข้อมูลไปบิดเบือนจนเกิดการเข้าใจผิด
และยืนยันว่าไม่ได้จะไปตบเด็กแน่
แต่หลังจากนี้เนี่ยถ้าเจอใครชูสามนิ้วหรือกระทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
จะอยู่เฉยปล่อยให้เวรกรรมตามเล่นงานคนคนนั้นเอง
และยังเชิญชวนให้คนรักสถาบันนะครับพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองและสีชมพู
รวมตัวกันที่วัดพระแก้วหนึ่งพฤศจิกายน
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่าก็มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์จำนวนมากนะครับ
จากนี้ยังมีศิลปินดาราหลายคนนะครับที่ออกมาให้กำลังใจ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตนักร้องลูกทุ่งแสงสุรีรุ่งโรจน์ นะฮะที่คุณบินเคยไปช่วยเหลือจำได้ไหมช่วง โควิด สิบเก้า ระบาดนะ ครับ อ๋อ จำได้ค่ะ ใช่
แล้วมีการร้องเพลงกันด้วยตอนนั้น นะคะ อ่า ครับเขาก็ออกมาวิงวอนขอให้สังคมเห็นใจ
ในเจตนาอันบริสุทธิ์ของคุณบินบรรลือฤทธิ์รวมทั้งดาราสาวต่ายสายทานนะครับที่ทำงานร่วมมูลนิธิเดียวกัน
ก็ให้กำลังใจคุณบินแล้วก็ขอร้องชาวเน็ตว่าอย่าตำหนิคนที่มีความเห็นต่าง
ส่วนตัวเนี่ยมั่นใจว่าสิ่งที่พี่วินทำลงไปนะครับ
ไม่มีสิ่งใดแอบแฝงเป็นความจงรักภักดีต่อสถาบันโดยแท้จริงครับ